ส่วนความคืบหน้าคดีสาวธอมทำร้ายร่างกายแฟนสาวจนบาดเจ็บสาหัส
วันนี้ตำรวจสามารถตามไปควบคุมตัวสาวธอมคนนี้ได้แล้วนะครับ
หลังจากหนีกบดานไปอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุโขทัย
ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
เกอร์หลักสาวน่าอย่างไรแกนั่นแหละ
วงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ที่สาวหล่อคนหนึ่ง
ทำร้ายร่างกายแฟนสาวอย่างรุนแรงส่วนมูลเหตุที่สาวหล่อทำร้าย
หลังคลิปวิดีโอนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์
โดยเฉพาะกระแสดราม่าไม่มีคนเข้าไประงับเหตุ
ทั้งที่ตอนเกิดเหตุนั้นมีผู้อยู่ในเหตุการณ์
เมื่อสืบค้นสาวที่ถูกทำร้ายในคลิป
ทราบชื่อคือนางสาวพิมพิไลปักศรีหรือน้องฟางอายุ ยี่สิบสอง ปี
หลังเกิดเหตุใบหน้ามีบาดแผลมีอาการบวม
ฐานกระดูกลองลูกตาแตกกระดูกฟันแตก
และกระดูกกดทับเส้นประสาทต้องเข้ารับการรักษาผ่าตัดโดยด่วน
นางสาวพิมพิไลยอมรับว่ามูลเหตุเรื่องนี้มาจากการ
ขอเช็คแชทไลน์ในโทรศัพท์มือถือ
ของนางสาวกัญจนาหรือโอสินประเสริฐสาวหล่อซึ่งเป็นแฟนของตัวเอง
แต่สาวหล่อเปลี่ยนรหัสผ่านโดยบอกว่าไม่อยากให้เช็ค
จากนั้นนางสาวพิมพิไลบอกว่าถ้าเช็คไม่ได้ก็ต่างคนต่างอยู่
ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินลงมาเพื่อเดินทางกลับห้องพัก
แต่นางสาวพิมพิไลขอกุญแจรถมอเตอร์ไซค์เพื่อจะขับรถกลับเอง
เพราะเห็นว่าสาวหล่อมีอาการมืนเมาและกลัวเกิดอุบัติเหตุ
แต่สาวหล่อไม่ยอมให้ก็เลยเกิดการฉุดกระชากลากดึงกันไปมา

ล่าสุดความคืบหน้าคดีนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มสาวหล่อได้แล้ว
โดยตามจับกลุ่มได้ที่บ้านพักในจังหวัดสุโขทัย
จากการสอบปากคำนางสาวกาญจนาอ้างว่า
หลังเกิดเหตุไม่ได้คิดจะหลบหนีไปไหน
และยังเข้าพบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินแล้ว
จากนั้นจึงเดินทางกลับมาพักผ่อนอยู่ที่บ้านจังหวัดสุโขทัยเท่านั้น
และยืนยันไม่ขอพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีก
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
มีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี
ส่วนประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลที่ระบุว่า
คนเห็นเหตุการณ์ไม่เข้าไปห้ามปราม
อาจเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเจ็ดสิบ

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่า

เพราะนายอองโซอูที่เป็นคนดูแลอพาร์ทเมนต์ที่เกิดเหตุ
และคนอื่นที่ปรากฏอยู่ในภาพวงจรปิด
ได้พยายามตะโกนห้ามปรามแล้ว

และตะโกนข่มขู่กลับมาว่าอย่าเข้ามายุ่ง

จึงทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปช่วย
แต่นายอองโซอูเป็นคนโทรศัพท์มาแจ้งตำรวจสนพหลโยธิน
ให้สายตรวจมาที่เกิดเหตุ

และอาจต้องรับกรรมตามเหตุที่ก่อ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน